คุณผู้ชมคะได้เห็นเรื่องนี้ไหมคะที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลอะค่ะว่าสวนเสือศรีราชาได้มีการประกาศผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ครับ อืม ว่าจะปิดให้บริการ เริ่มสามสิบเมษายนนี้นี่ค่ะ
คนเห็นแล้วก็ตกใจถึงขั้นบางคนบอกว่าอยากจะระดมทุนช่วยเหลือกันเลยนะคะ
คนใจหายอะ ใช่ค่ะทีมข่าวไปคุยกับพนักงานพนักงานบอกว่าเอ๊ะทาง
ทางบริษัทเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกพนักงานประชุมนะวันจันนี้วันที่สามพฤษภาคม
อ่า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าปิดจริงหรือไม่จริงแต่ถ้าปิดเนี่ยก็ใจหาย
เพราะบางคนทำงานกันมาสิบกว่าปี ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกันอยู่แถวนั้น ครับ
เขาก็ขายของกันมาเป็นสิบปีถ้าปิดจริงเนี่ยโอ้โหสูญเสียรายได้และใจหายไม่แพ้กัน
แต่ก็ยอมรับว่าตอนนี้รายได้ของสวนเสือศรีราชามันลดน้อยลงจริง
มาเที่ยวน้อยลงมากเนื่องด้วยโควิดสิบเก้านะคะ
คือคนแกล้งไปคือผู้บริหารยังไม่ได้ว่าไอ้ปิดอันนี้เลยค่ะ
คือเขาแค่บอกว่าเออให้เราทำงานคนละสิบห้าวันก่อนค่ะ
แต่คนโพสต์ไปอะโพสต์ไปเกินกว่าเหตุค่ะ เออ
พูดไปเกินจ้ะอืมจนพนักงานใจสอกหมดเลยค่ะอืม
แล้วถ้ามันผิดจริงๆนี่เราจะทำยังไงต่อครับ
ต้องไปหา คันใหม่ คือจะวางแผนวางแผนหลังจากนี้ยังไงต่ออะไรเงี้ย
คือถ้าปิดนี่แหละก็คือคนที่ว่าเออ
พอมีกิจการของตัวเองก็ไปทำงาน
ใช่ค่ะเขาแยกย้ายแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ออกจากผู้บริหารเลยค่ะ
เคยค้าขายเคยอยู่ที่นี่แล้วมันเป็นแหล่ง ชุมชนแหล่งธุรกิจ
พอไม่มีสวนเสือปุ๊บมันทุกอย่างที่เราเคยเคยใช้เคยขายอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะไม่มีครับ

คือในช่วงโควิดคนก็หาอยู่แล้ว ใช่ครับ
ก็มาเจอว่าสถานการณ์ แหล่งท่องเที่ยวเขาปิดอย่างนี้มันก็ซ้ำเติมเข้าไปอีก
ถ้าฟังจากพนักงานที่เราไปคุยด้วยเนี่ยบอกว่าคนที่โพสต์เนี่ยโพสต์เกินจริงไปหน่อย

บอกว่าปิดตั้งแต่สามสิบเมษายน

เราไปคุยกับผู้บริหารนะครับ
ผู้บริหารของสวนเสือ บอกกับเรานะครับสวนเสือศรีราชาเนี่ยบอกว่าไม่เป็นความจริงที่ว่าจะปิดกิจการนะฮะ

คือเป็นการปิดให้บริการระยะสั้นสิบสี่วันตามนโยบายเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า
เพราะชนบุรีถือเป็นพื้นที่ที่ถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
เพราะฉะนั้นก็คือปิดนั่นแหละเริ่มสามสิบเมษายนแต่ว่าคนที่เขาไปโพสต์ก็อาจจะไม่ได้ให้รายละเอียด
ก็เลยเนี่ยขอทำความเข้าใจว่าไม่ได้ว่าปิดเป็นการถาวรเลิกกิจการหนีพิษโควิดอะไรพวกนี้ไม่ใช่
ผู้บริหารก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะแค่ปิดชั่วคราวเฉย
ส่วนรายละเอียดต่างเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งตามขั้นตอนกันต่อไป ใช่ค่ะ